เมื่อคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับ ตาทำงานหนักมาเป็นเวลากว่าสิบปี
เพื่อดูแลครอบครัว และเลี้ยงดูหลานสาวที่พิการซ้ำซ้อนมาตั้งแต่เกิด
แต่ตาก็ยังยืนหยัดและสู้มาจนถึงทุกวันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
ผมต้องเหนื่อยยากทำงานลำบากอยู่คนเดียว ผมต้องทำงานคนเดียวทุกวันมาสิบกว่าปีแล้วครับ
ผมต้องทำงานเพื่อหาเงินมาเป็นค่าดูแลรักษาหลานของผม ที่เป็นเด็กพิการซ้ำซ้อนมาตั้งแต่เกิด
ผมต้องทำเพื่อหาเงินมาส่งเสียหลานสาวของผมที่พ่อแม่มันทิ้งไปตั้งแต่เกิด
ต้องทำอย่างนี้ไปจนกว่าชีวิตความเป็นอยู่ของเขาจะดีขึ้นกว่านี้
ครอบครัวผมอยู่ในบ้านนี้สี่คน มีผมชื่อโกะ เมียผมชื่อนางมาลี
แล้วก็มีหลานสองคนชื่อน้อง
แก้มกับน้องอายครับ
สมัยก่อนผมยังไม่มีลูกมีหลานก็ไปหารับจ้างทำงานสองคนผัวเมีย
ไปฉีดยามะม่วงไปสอยมะม่วง
ตอนนั้นทำงานสองคนผัวเมียเงินที่ได้ก็พออยู่พอกินค่ะ
มีเงินเก็บได้สองสามหมื่นบาท
ต่อมาครอบครัวผมก็มีภาระเพิ่มขึ้นครับ
ลูกสาวมีลูกชื่อน้องแก้มครับก็ให้ผมรับเลี้ยง
พอรู้ว่าหลานคนแรกจะเป็นเด็กพิการยายก็รู้สึกเสียใจ
อีกใจนึงก็ยังว่าหลานต้องหายคงจะไม่เป็นอย่างนั้น
มีวันหนึ่งยายป้อนข้าวหลานแล้ว
สำลักตาค้างไปเลยยายก็ตกใจ
หมอเขาก็ว่าปอดติดเชื้อ
เขาก็ให้นอนโรงพยาบาลอยู่ยี่สิบเอ็ดคืน
โอกาสที่รอดน้อยมาก

ว่าถ้าเขาอยากเป็นหลานยายก็ขอให้มีชีวิตอยู่ต่อไป
ทุกวันนี้ยายดูแลแก้มตั้งแต่หกโมงเช้า
ทำความสะอาดเปลี่ยนผ้าอ้อม
เช็ดตัวแล้วก็ให้อาหาร
แรกที่เรามาเจอน้องค่ะเราต้องทำกายภาพน้องก่อน
เพื่อให้ข้อแขนข้อมือน้องไม่ติดค่ะ
พอต้องมาดูแลน้องแก้มยายมะลีก็ทำงานไม่ได้ครับ

ไปช่วยตาทำงานไม่ได้เลย
ผมก็เลยไปทำงานคนเดียว รายได้ก็มีแต่ลดน้อยถอยลง
ผมไปฉีดยาไล่มันสองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับ
โดนยาไปเยอะก็เวียนหัว หน้ามืดตาลายครับ
บางทีอ้วกแตกอ้วกแตนเลยครับ
บางครั้งไปทำงานกลับมาก็เป็นลมนอนหายใจไม่ออก
ก็ต้องสู้ครับยังไงก็ต้องสู้ทนไปครับเพื่อลูกเพื่อหลานครับ
ผมกับนางมะลีเลี้ยงน้องแก้มมาได้สามปี

มีลูกชื่อน้องอายให้ผมมารับเลี้ยงน้องอาย
หนูเป็นหลานของตาโกะและยายมาลี
ตาโกะและยายมาลีเลี้ยงหนูตั้งแต่เด็ก
พ่อกับแม่หนูเลิกกันตั้งแต่หนูอยู่ในท้องแม่ค่ะ
ตากับยายต้องเลี้ยงเราตั้งสองคน
พี่ก็เป็นพิการเราก็ยังเป็นภาระของเขาอยู่
พอทั้งเลี้ยงน้องแก้มน้องอายภาระผมก็หนักขึ้น
ทำงานในนาในไล่ก็ไม่พอ
ก็ต้องไปหารับจ้างก่อสร้างครับ

บางเจ้าก็ลุงแก่แล้วลุงไม่มีแรงทำงาน
ยายเห็นตะโก้ออกไปทำงานคนเดียวก็รู้สึกสงสาร
ยายก็เลยขายน้ำแข็งใสอยู่กับบ้าน
เราขายน้ำแข็งด้วยดูแลน้องแก้มด้วย

แก้มเขาก็เริ่มป่วยบ่อย
เดี๋ยวไปโรงพยาบาลเดี๋ยวไปโรงพยาบาล
ยายก็ต้องเลิกขายน้ำแข็งหยุดขายน้ำแข็งไปก่อน
รายได้ก็ไม่มีมาช่วยตา
ผมไปฉีดยาฆ่าแมลงทุกวันนี้ก็ละอองยาเข้าตาครับ

หมอเขาบอกว่าเป็นตาต้อเนื้อด้วย
มีอยู่ครั้งนึงผมพายายมะลีกับน้องแก้มไปหาหมอ
หูตาก็ไม่ค่อยดีฝ้าฟางครับ
ขี่ไปนี่บางทีก็มองไม่เห็นทางต้องจอดพักก่อนครับ
กลัวจะพาเมียลงถนนพาน้องแก้มลงถนนครับ
ถ้าผมตาบอดไปจริงครอบครัวผมก็จะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้ครับ
กลัวไม่มีใครดูแลน้องแก้มครับ
น้องอายพอเลี้ยงมาโตแล้วก็พาไปทำงานในนาในไล่ได้ครับ
ก็พอได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยครับ
ตั้งแต่ตอนปสองก็ได้ไปช่วยตาค่ะทำงาน
เวลาตาฉีดยามันก็ไปช่วยตักน้ำใส่ถังให้ค่ะ
ก็ได้ค่าจ้างประมาณร้อยหนึ่งหรือไม่ก็ห้าสิบบาทบ้างค่ะ

ครอบครัวผมมาเจอปัญหาหนักกับช่วงโควิด

ผมก็ต้องดิ้นลนไปหาปลามาขายบ้างกินบ้างครับ
เวลาตาไปหาปลาหนูก็ไปช่วยตาจับปลาบ้าง

บ้างค่ะ จากสถานการณ์โควิดที่ทำให้
คุณครูกับนักสหวิชาชีพก็ไม่ได้ออกมาเจอ
แต่ว่าก็มีการติดต่อกันตลอดว่า
อะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็มีปัญหาตรงไหน
ผมอยากมีเงินสักก้อนเอามาลงทุน
เปิดร้านขายของชำอยู่ที่บ้าน จะได้ให้เมียผมดูแล ขายของอยู่ที่บ้าน
เลี้ยงหลานไปด้วย พอมีรายได้เพิ่มขึ้น
ผมก็จะเก็บเงินไว้รักษาน้องแก้มครับ และอีกส่วนหนึ่งจะเก็บไว้ให้น้องอายเรียนหนังสือสูงๆครับ
จะได้มีงานทำจะได้มีรายได้ดีครับ
จะไม่ได้ลำบากเหมือนตาจะจบแค่ชั้นป .สี่ ครับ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

เห็นบอกว่าฝนฟ้าตกก็ต้องพาหลานไป

เอาร่มแล้วก็เอาผ้าคุมหลานไว้

ตากับยายเปียกไม่เป็นไรขอให้หลานไม่เปียก
ถ้าฝนมันตกแรงเห็นสาราลมตรงไหนก็หยุดพักก่อน
ทำอยู่อย่างนี้มานานแค่ไหนอะครับ
ปีกว่านะตั้งแต่ห้าเดือนรักษา
จนสี่ปีกว่าหลานดูแล้วไม่ดีขึ้น
หมอเขาไม่นัดต่อแล้วอะเขาให้รับแต่ยาอย่างเดียว
คุณยายต้องหยุดอยู่ดูแลน้องแก้ม

ทั้งในสวนทั้งในไล่ครับ
ทางในนาก็ฉีดยาข้าว
ผมมองดูนี่ฮะเส้นเลือดตาแดงมากเลยข้างขวา เพราะเป็นตาต้อเนื้อด้วยครับ แล้วถูกละอองยาด้วยครับ พอฉีดยาเสร็จมาแล้วมองแสงไฟเนี่ยมันก็จะ
เป็นวงกลมแดงๆฝ้าฟางไปเลยครับ

เพราะมันไม่ค่อยมีสตังค์ไปครับ
ภาระของบ้านนี้ไม่ได้มีแต่แค่น้องแก้มเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม
ยังมีน้องอายอีกคนนึงเพิ่มขึ้นมาอีกครับ
น้องอายมาตั้งแต่กี่ขวบอะลูก
ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
ตายิ่งทำทำงานอย่างเดียวเลย
เดือนทั้งเดือนแทบจะไม่มีเวลาหยุด
จำได้ไหมว่าตอนที่พอน้องอายเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วอะ
ตาต้องทำอะไรเพิ่มขึ้นมามั่งจากที่อะลำบากอยู่แล้วอะครับ
เมื่อก่อนนี้ก็เมื่อก่อนนี้ก็ทำในในนากันในสวนเพิ่มมาก่อสร้างครับ

หาอะไรขายพอมีพอได้ตังค์มาเลี้ยงในครอบครัวเอาหมดครับ

เห็นตาทำงานหนักอยู่คนเดียวอย่างนี้ยายรู้สึกยังไงอะครับในตอนนี้

บางทีเห็นตาเดินไปนั่นบางทียายนั่งน้ำตาไหล
คือเห็นร่างกายเขาแย่
บางทีแบบเขากลับมาตอนกลางคืนประมาณตีหนึ่งตีสองเขาเป็นลม

ตาก็ว่าหยุดแล้วจะเอาอะไรมาเลี้ยงครอบครัว
คือยายเป็นห่วงสุขภาพแล้วก็เห็นเขาทำงานหลายก็กลัวเขาเป็นอะไรขึ้นมายายก็เป็นห่วงเขา
เราอยู่ เป็น เกาะกำบังให้ลูกกับหลานให้ลูกให้หลาน ต่อไปเนาะ
เราเป็นกำลังใจเราสู้สองคน
ยายเองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับอยากจากที่บอกว่าอยู่บ้านก็ไม่ได้นิ่งดูดายเลยนะ

ที่ว่าต้องเสียสละหยุดงานเนี่ยก็เพราะว่าหลานน้อยนั่นแหละค่ะ

ยายตื่นตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่งเตรียมทำความสะอาดต้มสลิ่ง
แล้วก็พอหกโมงก็เช็ดตัวให้หลานทำความสะอาดให้หลานเรียบร้อยก็ไปนั่งรถ
โมงให้อาหาร

แต่ว่าเหนื่อยก็เหนื่อยแต่ก็มีความสุขกับหลาน
ความสงสารมันมีมากกว่าเหนื่อย
ยายก็จะขอเลี้ยงเขาไปจนถึงที่สุดอะที่สุดของยายอะ
ครูเข้ามาในบ้านหลังนี้จริงแล้วครูไปมาบ่อยไหมครับ
ก็ถ้าก่อนโควิดอะค่ะก็ค่อนข้างบ่อยเนาะคือ
ครูเนี่ยเป็นศูนย์เป็นครูจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพิจิตร

คือให้บริการทางการศึกษาสำหรับเด็กพิการนะคะ
มีทำกายภาพแล้วก็ฟื้นฟูจัดหาสิ่งสื่ออำนวยความสะดวกให้น้องแก้ม
อาย อายแล้วหนูช่วยอะไรบ้างลูกอยู่ที่บ้านนะลูก ค่ะ
ก็ช่วยยายเลี้ยงพี่บ้างค่ะ
ดูแลพี่แก้มนี่ก็คือทำอะไรบ้างนะลูก
ก็ให้อาหารค่ะเล่นกับเขาค่ะ แล้วก็บางทีก็ดูดเสลดให้บ้าง เห็นบอกว่าตอนนี้ที่มีปัญหามาก
เลยสำหรับน้องแก้มนั่นก็คือเรื่องเสลด ที่ว่า
แล้วเวลาดูดเสลดยายทำยังไงกันตาทำยังไงกันล่ะคะ

ถ้าเขาไอออกมายายก็บีบ บีบดึงออกอะ
หมอบอกกับยายว่าโป่งแดงมันจะใช้ไม่ค่อยได้ผลแล้วนะยาย
ยายจะต้องซื้อเครื่องดูดเสลด
ยายก็บอกกับหมอว่ายายคงไม่มีปัญญาซื้อให้หลาน
นั่นหมายความว่าถ้ามีเครื่องดูดเสลดเนี่ยมันก็จะปลอดภัย
คือโป่งแดงมันดูดไม่หมดแล้วคือเสลดก็จะคาอยู่ในโป่งแดง
แต่ว่าเครื่องที่คุณหมอเขาจะให้คุณยายซื้อมันปลอดภัยกว่าค่ะ
และป้องกันภาวะติดเชื้อได้เยอะกว่า แล้วก็ดูดออกมาหมดทำความสะอาดได้สะดวกกว่า
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับน้องแก้มมากที่สุดในตอนนี้
วันนี้ทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับก็เลยมีเครื่องดูดเสลดเนี่ยเตรียมไว้ให้กับครอบครัวแล้วนะครับ
มีวันนี้ครับ ดูดเครื่องดูดเสลดครับ
มันก็พลิกน้องแก้มได้ต่อชีวิต
ยืนยาวต่อไปอีกนานเลยค่ะ

ขอบคุณทางรายการแล้วก็ขอบคุณพี่
Hay không? Giải thích.

ที่หลานจะได้ใช้
ทีมงานตั้งใจมอบให้จริงนะ

ต่อชีวิตต่อลมหายใจกันก่อนนะครับ

แข็งแรงดีวันดีคืนนะครับ

และนอกจากเครื่องดูดเสลดแล้วเนี่ยนะครับ
วันนี้ทางรายการเกมต่อชีวิตของเรามีภาพครอบครัว
ที่จะมอบไว้ให้เป็นที่ละลึก
เป็นภาพแห่งความทรงจำที่ดีนะครับ
ผมขอมอบไว้ให้กับครอบครัวคุณตานะครับ
และขอให้มีรอยยิ้มเวลาที่ได้ดูลูก
ขอให้มีความสุขมากครับ

หมายของเราวิกฤตที่มันเกิดขึ้น

เปิดร้านค้าขายของชำครับ

พวกอะไรที่ว่าไม่เสีย
คือยายก็ดูหลานด้วย

เป็นค่ากับข้าวช่วยตาอีกแรงหนึ่งค่ะ
นั่นหมายถึงว่าคุณยายก็จะได้เลี้ยงหลานได้ด้วย
แล้วก็ถ้าวันดีคืนดียังไม่มีงานนอกบ้าน
ตาก็ยังสามารถช่วยได้ขายของกันอยู่ในบ้านได้นะครับ

คุณผู้ชมครับแม้ว่าร่างกายนะครับ
จะต้องเหน็ดเหนื่อยจากการตรากตรำทำงานหนัก
แต่เมื่อมีครอบครัวอยู่เคียงข้างเป็นกำลังใจ
ก็เหมือนหัวใจของคุณตาโกะนะครับ
จะได้เติมน้ำมันและมีแรงเพื่อสู้ต่อไปได้
ช่วงหน้านะครับเรามาลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวตะโก้จากจังหวัดพิจิตร
ด้วยการพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อคว้าทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ

จากจังหวัดพิจิตรนะครับจะมากู้วิกฤต
หาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุด

เตรียมตัวมาดีไหมครับคุณตา

พร้อมแล้วขอเชิญตะโกะมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ ตาครับคำถามมีด้วยกันห้าเรื่อง ในห้าเรื่องนี้ตามั่นใจเรื่องไหนตาตอบเรื่องนั้นนะครับแล้วก็เก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกใน ครับ
สามสิบกว่าปีแล้วครับตาครับตู้นี้อยู่ตรงไหนของบ้านครับ
ห้องแก้มครับ ที่ประตูตู้เนี่ยตรงกลางบนหัวของเด็กผู้ชาย
มันจะมีรูปหัวใจสีขาวอยู่ด้วยผมจะขึ้นให้อยู่ หัวใจแบบเนี้ย
มีทั้งดวงเล็กบ้างใหญ่บ้างหลายดวงเลย ครับ
อยู่ตรงนี้แหละครับคำถาม พร้อมไหมครับ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะฮะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ที่ประตูตู้นี้ มีรูปหัวใจทั้งหมดกี่ดวง
ตัวเลือกที่หนึ่งสิบดวงตัวเลือกที่สองสิบเอ็ดดวง
ตัวเลือกที่สามสิบสองดวงและตัวเลือกที่สี่สิบสามดวง

หลานอยู่ก็เหลือบไปมองเห็นบ้างเห็นเป็นรูปภาพไปหลายดวงหลายดวง
แต่ก็ยังไม่เคยจะนับสักทีครับ ขอตอบข้อที่สองครับ
สิบเอ็ดดวงครับ ตัวเลือกที่สองสิบเอ็ดดวงครับ
ตายังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
เรียกนางมาลีครับ โอ้โหเรียกนางมาลี
แม่มะลีนะแล้วจะเลือกเรื่องไหนครับให้คุณยาย
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องนะครับคือเรื่องน้ำแข็งใส
เรื่องจังหวัดพิจิตรเรื่องวอเรย์บอลและเรื่องชัดชัยเปล่งพาณิชย์
ขอน้ำแข็งใสครับ ขอเชิญคุณยายมาลีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยายขายน้ำแข็งใสมาก่อนด้วยเหรอครับ แล้วทำไมถึงหยุดล่ะครับ ค่ะ
หยุดขาย อ๋อพอมีผัวแล้วก็เลยเลิกขาย อยู่กับผัวดีกว่า ค่ะ
ขายดีไหมตอนที่ขายอะ มีน้ำแดงน้ำเขียวมีหมด ก็พอได้ค่ะ มีหมด
พูดซะก็อยากกินเลยน้ำแข็งใส

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

เขาเรียกม้าใส่น้ำแข็งป่ะ ค่ะ
แล้วก็มีน่ะน้ำแข็งมีเครื่องด้วย

สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ทำน้ำแข็งใสจำนวนหกถ้วยภายในเวลาสามนาที
ทำน้ำแข็งใสมันคุ้นมืออยู่
มีน้องอายมาช่วยคิดว่าจะทำทันค่ะ
ถ้วยขอเป็นน้ำเขียวสามน้ำแดงสามนะ

พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ไปเร็วเร็วเร็วเร็ว

ไม่ นั่น ใส่อีกถ้วยนึงเลยเร็วลูกเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ไปกิน
อายต้องรีบมาช่วยยายตักนะลูกไม่งั้นไม่ทันแน่ๆเลยลูก
นั่นแหละลูกราดนมเลยพ่อเร็ว
ใส่ช้อน ตักเครื่องเนี้ยลูกอีกถ้วยนึงอะ เหยาะเหยาะแรงๆเลย

เร็ว

น้ำแดง น้ำแดง

บีบเออบีบครบแล้วยายนมยายนม เร็วๆที่ใส่ดิ ไปแล้วก็ตีกระดิ่ง อืม ไม่

ขวดน้ำหวานมันบีบได้พอบีบแล้วน้ำมันก็จะออกใช่ไหม
นางเพิ่งจะมาบีบอันท้ายเนี่ยเห็นอยู่
ยายคิดว่าทำได้ไหม

จะเลือกเรื่องไหนให้ครูกิ๊ก

คือเรื่องจังหวัดพิจิตร

เรื่องชัดชัยเปล่งพาณิชย์

ครูเขาเลือกจังหวัดพิจิตรให้ครูนะครับ

ครูเข้าเมืองบ่อยไหม บ่อยค่ะ

ผ่านค่ะก็เข้าไปทำบุญอยู่บ่อยๆ

ขอพรค่ะขอพร เลขนั้น ผลพลอยได้ค่ะ ขอพร นะฮะ
ผมถามเกี่ยวกับวัดท่าหลวงนี่แหละครับ

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วัดท่าหลวง ตั้งอยู่หมู่ที่เท่าไหร่
ตัวเลือกที่หนึ่งหมู่แปด

และตัวเลือกที่สี่หมู่สิบเอ็ด
คือรู้พิกัดว่าอยู่ตรงไหนอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าที่อยู่ตรงนั้นเรียกว่าอะไร
ตอบข้อหนึ่งค่ะหมู่แปดค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งหมู่แปดครับ
ตอนนี้ยังเหลือสมาชิกอีกหนึ่งคนครับ

คือเรื่องวอเล็กบอลและชัดชัยเปล่งปาน

อ้าวนะครับขอเชิญน้องอายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หนูชอบวอเล็กบอลมาตั้งแต่กี่ขวบ

เห็นบอกเมื่อก่อนนี้ก็มีไปแข่งด้วยเหรอลูก
เขาดูว่าเราพอได้ค่ะ
เขาก็เลยลองให้เราไปลงแข่ง
ตอนนี้วอเล็กบอลเนี่ยลูกหนูเคยเล่นมาแล้ว

ถ้าพร้อมแล้วโจทย์สำหรับข้อนี้คือ
ข้อมูลใด ไม่ใช่กติกาที่ถูกต้องของวอเล็กบอล
ตัวเลือกที่หนึ่งขอเวลานอกได้สามครั้งต่อเซต
ตัวเลือกที่สองขอเวลานอกได้สามสิบวินาที
ตัวเลือกที่สามเปลี่ยนผู้เล่นได้ไม่เกินหกคนต่อเซต
ตัวเลือกที่สี่สนามมีขนาดสิบแปดคูณเก้าเมตร
หนูเล่นตำแหน่งหลังค่ะ under ให้เขา
คำถามข้อนี้มันเป็นกติกาพื้นฐานค่ะ

ข้อหนึ่งค่ะ ขอเวลานอกได้สามครั้งต่อเซต
ตัวเลือกที่หนึ่งขอเวลานอกได้สามครั้งต่อเซตครับ
ครบแล้วนะคุณผู้ชมสี่ข้อ
ในวันนี้นะครับถ้าไม่พลาดแม้แต่ข้อเดียวนะครับ
นั่นหมายถึงว่าได้ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่ได้
สักครู่เดียวครับ
จากจังหวัดพิจิตรนะครับว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่
มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
คดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับยังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้นะครับซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะครับจะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งตู้
ห้าพันบาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
พร้อมที่จะฟังเฉลยหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ พร้อมครับ
ผมจะเฉลยเรื่องแรกนะครับจากเรื่อง วอเล็กบอลครับ
ตาโกะและยายมาลีเลี้ยงหนูตั้งแต่เด็กพี่ก็เป็นพิการเราก็ยังเป็นภาระของเขาอยู่
ตั้งแต่ตอนปสองก็ได้ไปช่วยตาค่ะก็ได้ค่าจ้างประมาณร้อยหนึ่งหรือไม่ก็ห้าสิบบาท
เอามาเก็บหยอดใส่กระปุกเวลายามฉุกเฉินพี่แก้มเป็นอะไรค่ะ
จะได้เอาเงินนั้นไปไว้รักษาพี่แก้ม
และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือข้อมูลใดไม่ใช่กติกาที่ถูกต้องของวอเรย์บอล
ข้อหนึ่งค่ะขอเวลานอกได้สามครั้งต่อเซต
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกครับ
เวลานอกได้สามครั้งต่อเซตไม่ใช่กติกาที่ถูกต้องของวอเล็กบอลนะครับ
ที่ถูกต้องก็คือแต่ละทีมสามารถขอเวลานอกได้ไม่เกินสองครั้งต่อเซต
ทำไปได้แล้วหนึ่งข้อครอบครัวตะโกะจากพิจิตรนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เรื่องที่ผมจะเฉลยต่อไปนะครับคือเรื่องจังหวัดพิจิตรครับ
เป็นครูผู้สอนนะคะอยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพิจิตรค่ะ
แรกที่เรามาเจอน้องค่ะเราต้องทำกายภาพน้องก่อน
จะมีนักสหวิชาชีพมาฟื้นฟูน้องเพื่อให้ข้อแขนข้อมือน้องไม่ติดค่ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ วัดท่าหลวงตั้งอยู่หมู่ที่เท่าไหร่
ตอบข้อหนึ่งค่ะหมู่แปดค่ะ ซึ่งเป็นคำตอบที่
ครับ วัดท่าหลวงตั้งอยู่ที่หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลในเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับไม่เป็นไรนะครูนะ
ค่ะ เดี๋ยวเชียร์กันต่อเรื่องต่อไปนี้นะครับ
ที่ผมจะเฉลยคือเรื่องน้ำแข็งใสครับ พอรู้ว่าหลานคนแรกจะเป็นเด็กพิการ
ยายก็รู้สึกเสียใจอีกใจนึงก็ยังว่าหลานต้องหาย
ทุกวันนี้ยายดูแลแก้มต้องอยู่กับน้องแก้มตลอด
ไปช่วยตาทำงานไม่ได้เลยยายเห็นตะโก้ออกไปทำงานคนเดียว
บางครั้งไปทำงานกลับมาก็เป็นลมนอนหายใจไม่ออกก็รู้สึกสงสาร
สำหรับข้อนี้ก็คือทำน้ำแข็งใสจำนวนหกถ้วย
ภายในเวลาสามนาที หกถ้วยใส่เครื่องครบเป็นที่เรียบร้อย
แต่เรามีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าอยู่ในเวลาสามนาที
คุณยายทำสำเร็จ ต้องไม่เกินสามนาทีนะครับ
มาลุ้นกันว่า คุณยายมาลีจะทำได้หรือไม่ได้ครับ
ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยนะครับ
ผมขอให้โชคดีกับเรื่องที่เหลือนี้นะครับ
นั่นก็คือเรื่องบ้านของเราครับ
สมัยก่อนผมยังไม่มีลูกมีหลาน
ก็ไปหารับจ้างทำงานสองคนผัวเมีย
ต่อมาลูกสาวมีลูกชื่อน้องแก้มก็ให้ผมรับเลี้ยง
พอต้องมาดูแลน้องแก้มยายมะลีก็ทำงานไม่ได้ครับ
ผมก็เลยไปทำงานคนเดียวรายได้ก็มีแต่ลดน้อยถอยลง

แม่น้องแก้มก็มีลูกชื่อน้องอาย
ให้ผมมารับเลี้ยงน้องอาย

โดนยาไปเยอะก็เวียนหัว

บางทีอ้วกแตกอ้วกแตนเลยครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ประตูตู้นี้มีรูปหัวใจทั้งหมดกี่ดวง

แล้วผิดก็ไม่ได้มากมายเลยเพราะว่าที่ประตูนี้นะครับมีรูปหัวใจทั้งหมดสิบดวง เกินไปดวงนึงละตา วันนี้นะฮะครอบครัวตะโกะนะครับจากจังหวัดพิจิตรได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับ
หมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสอง
ดอก วันนี้ครอบครัวของตะโกะนะครับมีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตได้สองดอก
ไว้ก่อนนะครับว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนนะครับ
กุญแจดอกที่หนึ่งหยิบครับ
กุญแจดอกที่สองหยิบครับ
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ละดอกนั้นมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาทีสองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที
ถ้าพร้อมแล้วขอให้โชคดีนะครับ

ได้แล้วหนึ่งตู้ลูก ไม่ไม่
ไป
โบนัสหลังตู้หมายเลขสี่ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

ครับ มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสามนะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
และโบนัสหลังตู้หมายเลขสามคือ หนึ่งหมื่นบาท
นัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งนะครับข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอยู่ตู้แรกนะครับ
เพราะฉะนั้นตู้ที่เหลือก็คือ ห้าพัน บาท ครบเป็นที่เรียบร้อย
คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะครอบครัวตะโก้จาก
จังหวัดพิจิตรนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ สองหมื่นห้าพัน
ตาครับ ตาจะไปต่อชีวิตอะไรก่อนอันดับแรก
ก็อยากจะเอาไป ลงทุน ซื้อขายของบ้างครับ
ลงทุนขายของผมเห็นด้วยนะครับแล้วก็อยู่กับบ้านด้วย
อย่างน้อยเนี่ยถ้าเผื่อวันไหนตาไม่ได้ออกไปทำงานนอกบ้านนะครับ ครับ
ก็ยังได้อยู่บ้านแล้วก็ยังมีอาชีพรองรังเอาไว้
ก็ค่อยทำไปเนอะยายเนอะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับหยาดเหงื่อจากความเหน็ดเหนื่อยเพื่อครอบครัว
ที่ทำให้รู้ว่าเราสู้เพื่อทุกคนที่เรารัก
เหมือนอย่างเช่นครอบครัวของตะโกะในวันนี้นะครับ
เรามาช่วยกันเติมพลังหัวใจให้กับตะโกะและครอบครัว
ด้วยทานน้ำใจจากคุณผู้ชมครอบครัวตะโก้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวครับ
ที่ยังต้องสู้และดิ้นลนโดยเฉพาะน้องแก้ม ยังต้องการนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะครับแล้วก็พวกอาหารเสริม
ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดนะครับที่พอมีกำลังช่วยได้ช่วยเถอะครับ
และวันนี้ขอบคุณครอบครัวมากนะครับที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้นะครับ
ผมขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วมีแต่สิ่งดีที่เป็นมงคลเข้ามานะครับ
ขอให้คุณพระคุ้มครองขอบพระคุณอย่างมากค่ะ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แม่ไม่สบายค่ะ ป่วยเป็นมะเร็งปอดค่ะ เงินสิไปหาหมอกับบ่มีก็เลยได้เอาหน้าไป
จำนองเป็นหนี้มาสี่ปีแล้วค่ะ แต่ผมบ่มีเงินไปไถ่เขา เงินที่กินไปมือเลี้ยงหลานปีมือยังบ่มีเลย ถ้าหนูมีเงินสักก้อนหนึ่งหนูก็จะพาแม่ไปหาหมอ หนูอยากให้แม่อยู่กับหนูนานๆ แม่จะได้ดูความสำเร็จของ
ตัวอักษรภาษาอังกฤษไม่มีสีใด
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะสีส้ม
บ